ไปดู เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากเหตุสลดที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดบึงกาลนะครับที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ก็ไปตามงอนง้อขอคืนดีผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่เขารู้ว่ามีครอบครัวแล้วเขาก็ไม่ยอม
ก็เนี่ยฮะพาเขาขึ้นรถไปก็ยิงเขาซะ
เสียชีวิตแล้วก็ยิงตัวตายตามนะครับ
เกิดขึ้นที่ลานจอดรถของหอพักแห่งหนึ่ง
ริมถนนชาญศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในรถยนต์ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุ

แล้วก็พบว่านายธเนธอุตมะอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นอาสาสมัครดินแดนอำเภอเมืองบึงกาลเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ใช้ปืนพกเก้ามมยิงตัวเองกระสุนเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้าย
หายใจรวยรินอยู่ที่เบาะคนขับนะฮะ
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงชื่อนางสาวเอมออนแก้วมุงคุณ
อายุยี่สิบแปดถูกยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันเข้าที่เหนือหูขวาทะลุขมับซ้าย
ก็เหมือนกับนั่งอยู่บนตักนายธเนธด้วย
แต่ตัวนี้ก็เอียงไปแล้วพับไปแล้วเพราะว่าถูกยิง
ยังมีชีพจรอยู่นะครับตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
เนี่ยฮะ เช้าเมื่อวานนี้แต่สุดท้าย เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
จากการ สอบสวนของตำรวจสพเมืองบึงกาฬนะครับ
ทำให้ทราบว่า ผู้ตายทั้งคู่คือนายธเนศกับนางสาวเอมออน
เขาก็คบหากันมาพอสมควรแล้วนะครับเป็นเวลาพอสมควรหลายปี
แต่หลังจากที่ฝ่ายหญิงได้ย้ายที่ทำงานทำงานธนาคารแล้วก็ย้ายอีกไปอีกแบงค์หนึ่ง
ปรากฏว่ามีหนุ่มมาชอบพอเพราะว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาดี
นายธเนธก็หึงหวง ก็เลยมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นเป็นฝ่ายที่ไล่เขาเองนะไล่ฝ่ายหญิงเนี่ยออกไปจากบ้าน
บอกเลิกเองอะไรเองหมดนะครับ แต่เลิกแล้วไม่เลิกจริงฮะ ค่ะ
ก็ยังตามไปนะครับยังคอยเกาะติดดูความเคลื่อนไหวไปแอบดูเขาว่า
มีผู้ชายคนไหนมาติดพันธุ์ไหมอะไรยังไงก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
ยังมีคนบอกว่าเห็นนายธเนธมาป้วนเปี้ยนอยู่ที่หอพักของฝ่ายหญิง
หลังจากที่เขาออกมาอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ถามว่ามาทำไมก็บอกว่ามาตามดูว่าจะมีใครมาจีบบ้าง
จะไปกับใครหรือเปล่า แล้วพอตอนเช้าเขาออกมาจากหอพักก็เนี่ยฮะพยายามง้ออีกนะครับ
ฝ่ายนางสาวเอ็มออนก็ไม่ยอมนะครับ ก็เลยชักปืนขึ้นมา ยิง นางสาวเอ็มออน
แล้วก็ยิงตัวตายตามนะฮะพาเขาขึ้นรถไปนะครับเนี่ยนะฮะ สอดคล้องกับที่พี่สาวของนายธเนศบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้แปดโมงห้าสิบเจ็ดนาที เช้าเมื่อวานนี้นะ น้องชายโทรศัพท์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์
เป็นการโทรนะโทรมาหา บอกว่า ยิง ฝ่ายหญิงเสียชีวิตแล้ว ให้รีบมาที่หอพัก
พี่สาวของนายธเนธบอกว่าตอนนั้นยังคิดว่าน้องชายล้อเล่นก็ยังบอกน้องไปว่าอย่าไปทำอะไรเขานะ
แล้วก็วางสายไป แล้วก็เลยลองโทรศัพท์กลับไปหาน้องอีกทีนึงแต่ทีนี้น้องชายไม่รับสาย
ก็เลยเอกใจขี่รถมาดูที่หอพัก พอเปิดประตูเข้าไปดูที่รถของฝ่ายหญิง
พบว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้ว
เนธเนี่ยโทรเข้ามา บอกว่ามาหาหน่อยอยู่หอนี่
วางโทรศัพท์เสร็จสองโมงห้าสิบเก้าพี่ไปถึงนู่นหมดทั้งสองคนแล้วเขาบอกว่า
คนต่างทำใจได้แล้วน้องพี่ก็ทำใจได้
แต่เราก็เคยเตือนว่าอย่าไปตำหนิอะไรเขาใช่ไหม
เพราะว่าแกมีปืนไงมีมี

เขาบอกว่าอย่าทำอะไรถ้าเลิกก็เลิกกันไปธรรมดา
ไม่ต้องไปอะไร
ทุกคนให้กำลังใจก็บอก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
เพราะไม่เห็นมีท่าทีผิดปกติอะไร
เมื่อวานตอนเช้าเห็นน้องชายพูดคุยกันปกติดี
แต่คาดไม่ถึงว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้รู้สึกสงสารทางฝ่ายหญิงมากนะ
อีกทั้งก็รู้ว่าน้องชายเองก็รักจริงใจกับฝ่ายหญิงนั่นแหละ
ทางบ้านยังเตรียมจะไปสู่ขอหลังออกพรรษานี้
แต่มันก็มาเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นซะก่อน
เราก็เลยให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะคะ
หอพักตรงนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านของนายธเนศผู้ก่อเหตุ
วันนี้ในหอพักไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียว
ก็ไปคุยกับเจ้าของหอพักเจ้าของหอพักบอกว่าเตรียมทำบุญ
แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อหอพักใหม่เลยนะคะหลังเกิดเหตุนี้
เพราะว่าพอมีข่าวนี้ออกไปก็ส่งผลกระทบอะค่ะ
คนในหอพักเขากลัวก็เลยทำบุญซะหน่อย

ส่วนร่างของนางสาวเอ็มออนญาตินำมาบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านนาแสงอำเภอศรีวิลัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ญาติและเพื่อนๆร่วมงานกันท่ามกลางความโศกเศร้า
คุณพ่อของนางสาวเอ็มออนคุณพ่อพยุงศักดิ์แก้วมุงคุณ
คุณพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
ลูกสาวคบหากับนายธเนธหลายปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ลูกสาวก็ตัดสินใจจะแต่งงานด้วยนะ
แต่พ่อขอให้ไปสืบดูก่อนว่าฝ่ายชายเคยมีครอบครัวแล้วหรือยัง
เพราะว่าลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่าฝ่ายชายบอกว่าโสด

ลูกสาวก็หลงเชื่อคบหาด้วย
สุดท้ายพอไปสืบดูอ้าว ฝ่ายชายโกหกหมดเลย
ลูกสาวก็เลยตัดสินใจขอเลิก
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกค่ะ
เคยเอาปืนมาขู่นะคะลูกสาวกลัวโทรศัพท์ไปเล่าให้แม่ฟังว่าอยากกลับมาอยู่บ้านแต่
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุเศร้าถูกฝ่ายชายยิงซะก่อน
ตัดสินใจกล้าจะแต่งงานกับคนนี้อยู่แล้ว
พ่อก็เลยพ่อก็เลยบอกว่าให้ไปสืบดูที่บ้านเขา
บ้านใกล้เคียงหรือไปหาใครก็ได้
ไปสืบดูแล้วเขาก็ไปจริง

ไป เห็นเด็ก นี้เป็นลูกใคร

ช่วงที่ลูกเราจะขอเลิกแล้ว

เขาเคย บอกว่า เขาควักปืนออกมาด้วย

ลูกสาวผมก็บอกว่าโทรมาหาแม่

เขามีปืนด้วย เขาเป็นคนที่ใจร้อน
แล้วเขาก็โทรไปหาเพื่อน กลัวจังเลย
แม่ก็บอกว่ามาอยู่บ้านไม่ต้องไป

แม่งานกำลังดีเงินกำลังมา

เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากคุณพ่อแล้วก็ พี่สาวของนายธเนศคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ที่ว่านายธเนธข้อมูลตอนแรกที่บอกนายธเนธเป็นฝ่ายบอกเลิก
แต่ยังตามมาหึงเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่แล้ว
ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายบอกเลิกเพราะจับได้ว่าตัวเองเคยมีครอบครัวมีลูกติดอยู่สองคน

ค่ะแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกแล้วก็คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าฝ่ายชายไปดักรอไปเฝ้าอยู่หน้าหอพักตั้งหลายวันไง
รอคอยดูคอยมองว่าฝ่ายหญิงมีผู้ชายคนใหม่แล้วหรือยัง
ก็คอยตามหึงหวงทั้งที่ฝ่ายหญิงเขาเลิกแล้วอะ

เพราะว่าเขาก็ต้องการคนที่เขารู้สึกว่ามันจะ ไม่มีภาระอะไรที่สุดในการเริ่มต้นชีวิตการแต่งงานใช่ไหม
คุณพ่อบอกว่าเสียใจมากนะครับที่ลูกสาวต้องมาจบชีวิต เพราะผู้ชายคนนี้
หวังว่าลูกสาวเนี่ยจะมีครอบครัวที่ดีกลับมาอยู่บ้านด้วยกันมีความสุขด้วยกัน
เพราะว่า สร้างบ้านหลังนี้ใหม่ๆ เพื่อลูกคนนี้ เพื่อเขาจะมา แต่งงานแล้วเขาก็จะมา ขยายกิจการค้าขาย
พ่อก็จะลงทุนให้ เพื่อจะดึงลูกเข้ามาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆ
สำหรับ นางสาวเอ็มออนนะครับทางครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพสิบสี่ตุลาคมนี้นะครับ
ส่วนนายธเนธผู้ก่อเหตุทางญาติ จะชาปนกิจศพสิบหกตุลาคม
ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขายังไม่ได้คุยกันนะ
มันก็เพิ่งเกิดเรื่องขึ้นเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
แต่หลังจากเสร็จสิ้นงานศพของทั้งสองฝ่ายก็คงจะได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องของคดีอาญาตำรวจบอกว่าก็ถือว่าจบนะ
ค่ะเพราะว่าคนก่อเหตุเองก็ตายแล้ว
สิทธิในการนำคดีอาญาไปฟ้องย่อมระงับไปตามมาตรา สามสิบ
แต่ฝ่ายหญิงนะที่ถือว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำ ถูกยิงจนเสียชีวิต
ส่วนจะไปเรียกค่าชดเชยเยียวยาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ยังไงเนี่ย